พอขับผ่านไปเนี่ยก็เป็นเสียงตะโกนไล่หลังบอกว่า
กูบอกให้ช่วยกูหน่อยทำไมไม่ช่วย

วัยรุ่นผู้ชายคนนั้นลุกขึ้นแล้ววิ่งตามรถเขา
ในลักษณะที่มีไส้เนี่ยลากมากับพื้นเลย
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตำรวจเนี่ยครับตั้งด่าน
แล้วก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์บิดมา
แล้วก็ตำรวจก็โบกให้จอด

แล้วคอเขาก็หลุดแล้วก็กลิ้งลงคอ

ถ้าเขาอยู่ในผ้าอย่างนี้เขาจะไม่ออกมาเพ่นผ้า

เอามาเพื่อที่จะมาเปิดดู เอาชัวร์นะ ครับ

สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ็ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ ไปพร้อมๆกันครับ
และแน่นอนครับว่าตลอดทั้งเดือนนี้เป็นเดือนแห่งฮาโลวีนเดือนผีดุ
เพราะฉะนั้นสถานีผีดุของเราเลยจัดหนักจัดเต็มกับเหล่าบรรดาเรื่องเล่าต่างๆครับ
และแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ
เขามีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพูดผีปีศาจโดยตรงครับ
เพราะว่าอาชีพของเขานั้นคือหมอผีนั่นเองครับ
ส่วนจะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้

ศึกษาแล้วก็อยู่ในสาย
เกี่ยวกับเรื่องของพูดผีวิญญาณโดยตรงฮะ

ปกติเนี่ยเราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์ โทรศัพท์

แบบวัยรุ่นยังวัยสรุ่นอยู่เลย
แต่ศึกษาทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของ
คุณสัย พูดผีวิญญาณ

ครับผม ขออนุญาตถามได้ไหมครับ

แล้วศึกษาด้านพวกนี้มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
จริงแล้วเนี่ยตระกูลผมเลยนะครับ
ระกูลผมเลยเป็นรุ่นทวดมาเลย
ก็เป็นเสือ อ่าแล้วก็มารุ่นปู่รุ่นอะไรอย่างนี้ครับ

ซึ่งเรียนจากทางเขมรนะครับทางศรีโสพลอะไรอย่างนี้

ก็คือสืบทอดมาทางสายเลือดเลย

คือเราเราเราสืบทอดมา
ร่ำเรียนมาแล้วเราก็รู้สึกผูกพัน

ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นปู่เนี่ยรักษาคนช่วยเหลือคน
เรื่องของพูดผีปีศาจหรือเรื่องของคุณสัยเนี่ย

แต่ซึ่งแต่ก่อนผมเป็นคนที่เขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตระกูลเนี่ยเป็นมาปุ๊บเนี่ย

เราก็เลยจะว่ามันไม่ค่อยเชื่อไม่มีนะครับ
แต่พอเรา มีอายุขึ้นนะครับอายุประมาณสักสิบสองปหกเนี่ย นะครับ อืม
ปู่ก็แบบเหมือนกับว่าให้ช่วยทำนู่นทำนี่
เราก็เลยสงสัยแล้วก็เข้าไปศึกษานะครับ
แล้วก็บวชด้วยตอนนั้นเนี่ยซึ่งผมบวชเป็นเนรตั้งแต่อายุสิบสอง
ก็ได้เรียนทางเกี่ยวกับเรื่องของอัตคาถาบารีต่าง
ความเป็นมาเกี่ยวกับประวัติต่างๆที่เป็นภาษาบาลี
แล้วมันก็สอดเนื่องกับตัวของตำนานต่างพระคาถาต่าง
เราก็เลยสงสัยว่ามันเป็นมายังไง
ก็เลยศึกษาก็ไปศึกษากับปู่ ก็ศึกษามาตั้งแต่สิบสองครับ
จนมาถึงทุกวันนี้ และแน่นอนฮะใครที่เคยฟังเรื่องเล่าของคุณพัฒน์ ถูกครับ
เขาจะมีเรื่องราวที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเหนือธรรมชาติ
และที่สำคัญคือเขาจะมีสิ่งของต่างที่เขาพูดถึงในเรื่องนั้นเนี่ย

ครั้งนี้เหมือนกันฮะ คุณพัฒน์มาพร้อมกับเรื่องโหงพราย

โหงพรายที่ว่านี้เนี่ย ถามคุณพัฒน์ก่อน เขาเอาไว้ทำอะไร
โหงพรายเนี่ยถ้าเราย้อนกันเลยจริงในสมัยโบราณนะครับนายทัพโบราณแม่ทัพเท่านั้นที่จะใช้โหงพราย
ก็คือว่าใช้ในเรื่องของการเรียกว่าการใช้ผีดีกว่า
ในการเฝ้าทัพในการใช้ในการรบ ใช้ผีในการรบ
ถ้าเรามีตามประวัติอย่างพ่อขุนแผนแล้วกัน
พ่อขุนแผนเนี่ยก็จะมีการใช้โหงพราย

ก็จะเป็นการใช้โหงพลายในการกำบังในการลบในการไปสืบเสาะข่าวครับ
ซึ่งถามว่าในปัจจุบันนี้ยังมีไหมมีแต่ผู้คนเหล่านั้นจะต้องมีสมาธิในขั้นหนึ่ง
ที่จะสามารถพูดคุยหรือติดต่อกับสิ่งเหล่านี้ได้
ต้องมีสมาธิถึงขั้นอุปจารสมาธิขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะครับก็จะสามารถติดต่อกับสิ่งเหล่านี้ได้ ครับ
ซึ่งโหงพายที่เรารู้จักกันเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของผีไตโหงกันก่อน อืม
แล้วก็มีความเฮียน แล้วก็อาจจะเป็นผีที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคาร อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมีความกล้าแข็ง
แล้วก็เอามาทำเป็นตัวโหงพลายในการใช้
ทีนี้โหงพายมันก็จะแบ่งแยกได้ว่าอีกประเภทหนึ่งซึ่งคนจะเข้าใจผิดกันมากก็คือหุ่นพยนต์ อืม
โหงพายกับหุ่นพยนต์มีรูปลักษณะที่คล้ายๆกันแต่หุ่นพยนต์จะไม่มีชาติ
หมายความว่าไม่มีพบไม่มีชาติคือปลูกเสกขึ้นด้วยจิตด้วยธาตุสี่อาการสามสิบสอง
แต่โหงพลายเนี่ยเขามีจิตคือมีชาติเพราะหมดวาระเขาไปเกิดเขาจะมีชาติใหม่ประมาณนั้นครับ
นี่คือเลี้ยงโหงพลายพูดง่ายว่าเอาไว้ใช้งานนั่นเอง
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมต้องใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังด้วย
เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล

เรื่องหงพลายในวันนี้ฮะมันเป็นยังไงคุณพัฒน์
ก็ โหงพายตัวเนี้ยที่ผมได้มาใช้เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นของปู่ผม อืม อืม
ซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์ก่อนที่เขาจะมาเป็นหงพายด้วยซ้ำ ครับ
ก็คือว่าวัยรุ่นแถวบ้านผมเนี่ย จะมีวัยรุ่นซึ่งสมัยก่อนจะชอบแข่งมอเตอร์ไซค์กัน

ทีนี้เนี่ยตรงบริเวณบ้านผมเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางตรงประมาณสัก กิโลถึงสองกิโล อยู่ในหมู่บ้าน
แล้วซึ่งเด็กวัยรุ่นเนี่ยก็จะชอบไปแข่งกันตีหนึ่งตีสองเนี่ยก็จะมาบิดแล้วล่ะ
ทีนี้เสร็จปรากฏว่า ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็เกิดความรำคาญ นะครับ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลย ใช้ ถั่วเขียวเนี่ยพี่ หรือว่าทราย ไปโรยไว้
ให้รถลื่น อุ้ย ถูกต้อง
ทีนี้ก็ไปโรยไว้ในครั้งแรกปรากฏว่าพอมีการมาแข่งกันเนี่ย
ก็ลื่นประสบบัติเหตุแต่ก็ไม่ถึงชีวิตหรอกครับ
คือเหมือนกับว่าถลอกปอกเปลือกอะไรกันไปอย่างนี้
พออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์แผลหายก็เอาอีก อืมไม่เข็ด

ทีนี้ชาวบ้านก็เกิดความรำคาญมาก ก็เลยทำการเอาไปโรยใหม่
แต่รอบนี้บริเวณข้างถนนนะครับเขาใช้ไม้ไผ่
เหลาเป็นเขาตัดปลายมันก็จะเป็น แหลมอย่างเงี้ย
แหลมครับแล้วเขาก็จะไปไว้ข้างทางอะ
แล้วปรากฏว่าวัยรุ่นคนนี้ก็คือเป็นหัวโจกเลยนะ
เขาก็บิดพอบิดพอไปเจอกับถั่วเขียวหรือทรายเนี่ยมันก็ลื่น
พอลื่นถลายไปเนี่ยตัวก็ไปเสียบเข้ากับไม้ไผ่
นี่คือกะไม่ได้แค่เอาล้มนี่กะเอาตายเลยนะ
ใช่เพราะว่าวัยรุ่นพวกนี้ครับ
สร้างความรำคาญสองมีเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วก็สามเวลาใครที่ไปฟ้องประธานหมู่บ้านหรืออะไรอย่างนี้
ก็จะมีการยกพวกไปไปตีบ้านเขาไปยิงบ้านเขาใช่เขาก็
ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าใครเป็นผู้ไปทำ ครับ
รู้แต่ว่าก็ประสบปฏิเหตุก็ลื่น
พอลื่นเสร็จเนี่ยตัวก็ไปเสียบเข้ากับบริเวณไม้ไผ่
เรื่องนี้ก็น่าจะราวสักยี่สิบปีได้แล้วนะครับก็เสียบ
พอเสียบปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าเสียชีวิต
เสียชีวิตหลังจากที่เขาตายเนี่ยได้ประมาณสักประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ อืม
นะครับก็เริ่มมีความเฮียน
ก็คือว่าใครที่สัญจรผ่านไปมานะครับ
ก็จะเกิด อย่างเช่นว่ายามเนี่ยครับตรงนั้นจะมีโรงงานอยู่โรงงานหนึ่ง
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อจะไปทำงาน
ช่วงเช้ามืดตีสามตีสี่อะไรอย่างนี้ครับ
เขาบอกว่าเขาขี่ไปแล้วเขามองข้างหน้าเนี่ย
เขาเห็นเป็นลักษณะเหมือน มอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ข้างทางนะครับ
แล้วก็มีวัยรุ่นผู้ชายนะครับนั่งอยู่บริเวณข้างทาง
แล้วก็เหมือนกับร้องโอดโอยร้องขอให้ช่วย

ถูกแบบว่าเออพี่ช่วยผมหน่อยผมไม่ไหวแล้วผมเจ็บอะไรอย่างนี้
ซึ่งยามเนี่ยก็เลยจอดรถเพื่อจะลงไปช่วย นะครับ
พอยามจอดรถลงไปเนี่ยก็ปรากฏว่าเจอกับวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งนั่งก้มหน้าแล้วก็เหมือนกับว่าอย่างนี้ครับ
แล้วก็บอกพี่ช่วยผมหน่อยผมปวดผมเจ็บช่วยผมหน่อย
ยามก็เลยถามว่าน้องเป็นอะไรบ้างเป็นอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า ครับ

วัยรุ่นผู้ชายคนนั้นก็เงยหน้าขึ้นมา
ในลักษณะที่สีหน้าข้างนี้ แหลกไปหมดเลย

แล้วก็กำลังเอามือหยิบกองไส้ตัวเอง
ยัดเข้าไป แล้วก็หัวเราะ

เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าก็เล่าลือกัน
ซึ่งมันก็ไม่ได้ระยะทางยาวมากนะประมาณกิโลถึงสองกิโล
แต่ชาวบ้านที่มาจะมักจะเจอคนเนี่ย
ร้องขอให้มีความให้ช่วยเหลือ
ซึ่งเจออีกเคสหนักก็คือว่า

แต่ว่าเขาก็คือได้ยินเรื่องนี้เนอะ

พอขับผ่านไปเนี่ยก็เป็นเสียงตะโกนไล่หลังบอกว่า
กูบอกให้ช่วยกูหน่อยทำไมไม่ช่วย

วัยรุ่นผู้ชายคนนั้นลุกขึ้นแล้ววิ่งตามรถเขา
ในลักษณะที่มีไส้เนี่ยลากมากับพื้นเลย
หรือคนไปหาปลาบริเวณนั้นจะเป็นนานะครับ
ไปหาปลาช่วงตีสามตีสี่
ไปเก็บตะข่ายไปอะไรเงี้ยนะครับ จะ
แล้วก็จะมีการวางเบ็ดเหมือนปักเบ็ดนะครับบ้านนอกแบบเนี้ย
ปักเบ็ด อ่าเขาก็จะไปเก็บเบ็ดเขา ซึ่งเขาก็ไปเสร็จเขาก็เจอวัยรุ่น
อยู่บริเวณคณาครับนะครับแล้วก็เหมือนกับว่ากำลัง

เหมือนสาวเบ็ดอะไรอย่างเงี้ย ครับ
เขาก็แบบว่าตะโกนว่าเออมาทำอะไรเนี่ย

มันเป็นเบ็ดของเขาจะขโมยปลาเขาเหรอ

เขาก็เลยปรีเข้าไปเพื่อเหมือนจะแบบไปทำร้าย อืม

กำลังเอามือสาวไส้ตัวเอง

ก็เลยกลายเป็นอะไรที่ค่อนข้างเฮียนในช่วงนั้น
น่าจะเป็นเรื่องที่โจทย์จันทร์กันเลยว่า

เริ่มเลือนลางเลือนลางไปทีนี้เสร็จเนี่ย

ก็คือในที่ผมเอามาเนี่ยจะมีสองตัว
อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของ

แต่รอบเนี้ยเขาใช้เป็นเหมือนกับลักษณะของ

เขาก็พอหลังจากเหมือนกับว่าวัยรุ่นนะครับ
เขาก็มีความคึกขนองผมไม่กลัวอะไรอย่างนี้

ก็หายไปสักเกือบเดือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนวัยรุ่นก็มาขี่มอไซค์แข่งมอไซค์อีก

เพื่อให้ตำรวจเนี่ยมาตรวจมาตั้งด่านรอ
บริเวณคอสะพาน นะครับบริเวณคอสะพาน

ยังไงถึงคอสะพานต้องเบรกอยู่แล้ว โดนแน่นอน ด้วยความที่วัยรุ่นเนี่ยก็นกรู้อะนะ พอรู้ว่ามีตำรวจมาบ่อยๆก็ไม่ไม่แข่ง แต่ตำรวจเนี่ยก็เมื่อชาวบ้านร้องเรียนไปก็จะต้องมาตั้ง ครับ ครับ อืม
ซึ่งเส้นนั้นเนี่ยเป็นที่โจษจันว่า

มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตำรวจเนี่ยครับ ตั้งด่าน
แล้วก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์บิดมา
แล้วก็ด้วยความเร็วนะครับแล้วก็เสียงดังมาก

เขาบอกว่าเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มที่กำลังขี่มอไซค์เข้ามาใกล้ๆเนี่ย
พอมาถึงในบริเวณด่านที่ไฟสลัวเนี่ย
มันจะเป็นไฟแดงแวบแวบนะมันก็จะสลัวสลัว
พอมาถึงบริเวณที่มองเห็นได้ระยะหนึ่งเนี่ย
ครับ ปรากฏว่ามอไซค์ก็จอด
ตำรวจก็ตะโกนชี้ว่าอย่าหนีนะอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าพอพูดเสร็จเนี่ยวัยรุ่นก็เดินลงมาจากมอไซค์ อืม
แล้วคอเขาก็หลุดแล้วก็กลิ้งลง ต่อหน้าตำรวจ

ก็ตำรวจก็เก็บด่านแหละครับ ซึ่งเป็นที่โจทย์จันทร์มาก
หรือร้องขอให้ช่วยแต่ว่าอยู่ข้างทางแต่ใช้หัวในการถืออย่างนี้
แล้วเวลามอเตอร์ไซค์หรือว่ารถเข้ามาใกล้ๆ

ก็เลยเป็นที่โจทย์จานกันมากจนชาวบ้านก็เลยมาหาปู่ผม
แล้วบอกว่าเอออาจารย์ช่วย ช่วยไปไปกำลาบหน่อยไปจับหน่อยหรืออะไรก็ได้
ซึ่งลักษณะการตายเหล่านี้มันเป็นลักษณะของการตายโหง นะครับ อืม
ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นความเชื่อนะครับ
คือการตายโหงเนี่ยมันจะคือมนุษย์ทุกคนเนี่ยจะมีเวลาของเขา
เช่นเราถูกกำหนดว่าให้ตายอายุหกสิบอะไรอย่างเงี้ย

จึงมีระยะเวลาที่จะต้องอยู่จนกว่าจะถึงเวลานั้น

ซึ่งถ้ามีความอาฆาตมากอะไรมากก็จะเกิดการไปรังควานชาวบ้าน

ก็จะปู่ผมก็เลยไปเอามา
ไปเอามาจากจุดตรงที่เขาเสียชีวิตนะครับ
คนที่คอขาดเนี่ยปู่ผมได้ไปเอาเป็นลักษณะของ ข้าวอะครับ

ปู่ผมก็เลยไปเอาไอ้ตรงที่เป็นฟางข้าวตรงนั้นนะครับ

ใช่ ตรงจุดที่เขาเสียนะครับ
แล้วก็คนที่ว่าไส้ไหลเนี่ย
ปู่ผมได้ไปเอาเป็นลักษณะของ

ส่วนวิธีการทำขถงคาถาอะไรก็อยู่ในส่วนของที่ปู่

แล้วก็เหมือนกับว่าสะกดเอามาใส่ไว้ในโหงพายตัวนี้

พรายนี่คือเป็นลักษณะของผีชนิดหนึ่งที่เอามาเลี้ยง

หงพลายนี้ถูกสืบทอดต่อ

ก็มีแต่เลี้ยงไว้อะไรอย่างนี้มากกว่า

หรือปล่อยไปเฉยเนี่ย

สดไง กุ้งแช่น้ำปลานะ ใช่ อืม อ่า

ก็คือกุ้งเราเราเราแปล

กินเดือนละครั้ง เดือนละหนึ่งครั้ง

จะห่อไว้ด้วยผ้าผ้ายันที่เป็นผ้าห่อศพแบบนี้
เพื่อไม่ให้ออกมาเพี้ยนพ่านมากวนคน
ซึ่งตอนเอามาใหม่ผมยังไม่ทราบ
ก็เอามาวางไว้ที่หิ้งเฉย
แล้วมีวัยรุ่นหรือว่าคนที่เขากินเหล้า
ก็ขี่จักรยานขี่มอไซค์ผ่านหน้าบ้านอย่างนี้ครับ
แล้วก็เหมือนกับแบบบางทียักษ์ขี่มอไซค์ก็จะชอบบิด

เห็นวิ่งไล่เลยนะเป็นผู้ชายตาแดงถือหัววิ่งไล่ก็มีอ่า อ่าเป็นที่

เมื่อกี้คุณพัฒน์บอกว่าถ้าเขาอยู่ในผ้าอย่างนี้
เขาจะไม่ออกมาเพ่นพ่านไม่ออกมา

แล้วเอามาเอามาเพื่อที่จะมาเปิดดู

แล้วแต่นะ แล้วแต่ที่นี่เลยนะ

คุณพัฒน์เลี้ยงมากี่ปีแล้วอืม
นี่ผมสามสิบก็น่าจะร่วมสักสิบปีได้

สักเรื่องนี้ก็น่าจะประมาณสักยี่สิบนะ

ถ้าเขาถูกกำหนดอายุไขให้ตายในอายุหกสิบ

ซึ่งถ้าเรา ศึกษากันตาม

ของวิญญาณจะมีระยะเวลาที่ยาวนานกว่าโลกของมนุษย์

มันอาจจะมากกว่า มากกว่าในอายุไขของเรา หมายถึงว่าโหงพรายนี้วันหนึ่ง มากกว่า ถูก
ถ้าเป็นรุ่นต่อมาเป็นลูกหลาน

ไม่สืบทอดมันก็จะหายไปถูกไหมครับ?
มันไม่หายพี่เพราะว่าของพวกนี้มันจะอยู่ตามอาคมที่เขาลงไว้นะครับ

ซึ่งซึ่งต้องบอกว่าการการที่ทำโหงพรายหรือของเหล่านี้เลี้ยงเนี่ย
จะมีสองวิธีคือหนึ่งสะกดไว้
ให้อยู่ตามตามความพึงพอใจของเขา อืม
ถ้าสะกดไว้จะอยู่จนกว่าจะมีคนมาแก้สะกดนั้น
แต่ถ้า ตามอายุไขอยู่ตามความสมัครใจ
ก็จะครบอายุไขก็จะมาเกิด
คุณผู้ชมฮะโดยปกติสถานีผีดุของเราเนี่ย
เป็นการเล่าเรื่องผีหลอน ตื่นเต้นน่ากลัวเหตุการณ์ต่าง

เพราะเรากำลังคุยถึงเรื่องของหงพลายกับหมอผีนะคุณผู้ชมนะ
คุณพัฒน์นี่คือฉายาของเขาคือเขาเป็นหมอผีจริง
และทุกวันนี้ก็มีคนมาขอความช่วยเหลือ
มาให้แก้นู่นแก้นี่
แต่ตัวคุณพัฒน์ไม่รับทำอย่างเดียวคือเรื่องของคุณสายมนต์ดำ

มันจะเข้าตัวครับมันจะเข้าตัว

เราจะใช้การเจรจามากกว่า

อยู่สร้างคุณประโยชน์นะ

ผมว่าหลายคนคงอยากจะเห็นของจริง

ไม่ใช่ว่าแกะปุ๊บแล้วเขาไปไหนก็ไม่รู้
คือไปเนี่ยไอ้ตาอย่างเรามองไม่เห็น
แต่คุณพัฒน์เขาจะเห็นไม่เห็นอีกเรื่องหนึ่ง

ขอดูตนแรกผมเรียกเป็นตนถูกไหม

ตนที่โดนไม้ไผ่

อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผ้าเนี่ยก็ไม่ใช่ผ้าปกติ

มีเลือดมีหนองเปื้อนปกติ

แล้วก็จะลงตัวอัคระอาคมไว้

อันนี้เป็นตนที่ที่โดนไม้ไผ่โดนไม้ไผ่
กับ สายสินสายสินครับ
ที่เป็นตายสินตาสังเขา
ก็จะยังมีความเป็นเลือดเป็นเลือดเป็นหนองนะครับ

เราจะนึกถึงพอมันผ่านการเวลามา

ไม่มีจะเป็นลักษณะ

ใช่ข้างในก็จะเป็นผ้าห่อศพ

แล้วก็จะถูกพันด้วยสายสิน
ตัวนี้ก็จะมีช่วงบริเวณที่เขาโดนไม้ไผ่แทงนะครับ

ใช่จะทำให้เป็นรูให้รู้ว่าอันนี้คือตัวไหน

ก็บางทีตามอุปนิสัยของเขา
บางทีออกมาเล่นมาหยอก

หรือว่าคนในบ้านหรือว่าบางทีคนที่มาหา
บางทีก็แบบอาจารย์มีจริงหรือเปล่าอยากเห็น นะครับ

ผมจะไม่พูดอะไรแบบนั้น

อันนี้คือตนแรกที่โดนไม้ไผ่

ครับตัดหัวขาดแล้วคุณปู่ใช้ฟาง
ใช่ครับ ก็จะเป็นต้นนี้ครับ นะครับ อุ้ย
มีการเขียนวาดไว้อย่างนี้เลยเหรอ?
ใช่ครับลักษณะคือ คุณฮีมเนี่ยโดนเอ็นนะครับตัดบริเวณลำคอแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งทางปู่ผมก็จะใช้ ฟางหรือว่าต้นข้าวตรงบริเวณที่หัวหัวของเขาเนี่ยหล่นลงไป
นะครับแล้วก็เอามาทำเป็นหุ่นนะครับเราจะเห็นว่าเป็นนะครับเราจะเห็นเป็นฟางเลย
เราจะเห็นเป็นฟางเลยเนี่ยเห็นเป็นฟางเลยครับ นะครับแล้วก็ บริเวณลำคอเนี่ยก็จะมีรอยขาดอยู่ แต่ว่าจะมีลักษณะเป็นเหมือนปมเชือกที่ผูกไว้
คือเหมือนการต่อคอให้เขานะครับแล้วก็จะมีลงอัคระอะไรต่างๆไว้
ทั้งคู่ยังไม่เคยถูกคุณพัฒน์เอามาใช้งาน

ไปจนวันหนึ่งเขาสิ้นอายุไขของเขา

ทุกเดือน ถ้าจะมีอีกหลาย ๆ ตนต้องบอกว่าอีกหลาย ๆ ตนที่ดุดุเลย
จากทางประเทศเพื่อนบ้านที่ผมไปเอามาเลี้ยงเนี่ย
อันนั้นก็จะต้องเส้นด้วยเครื่องในไก่สด

แต่ว่าทางประเทศเพื่อนบ้านเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่ง นะครับ

เลือดสดแล้วก็น้ำตะไคร้

เขามีชื่อป่ะมีครับ
อยู่ในบ้าน อย่างเนี้ยอะ ตนแรกเมื่อกี้ที่เอามาที่โดนไม้ไผ่ จะมีชื่อ

ถ้าเราจะเห็นอย่างนี้ก็จะเห็นเป็นฟางเลยเห็นไหมครับเป็นฟาง

คนปกติทั่วไปสามารถที่จะเปิดผ้าแล้วจับดูได้ไหม

ต้องบอกว่าช่วงคนเราดวงตกอะไรแบบนี้
บางทีก็อาจจะมีการหยอกล้อกัน

เพราะทีมงานเราคนหนึ่งจับไปแล้ว
ด้วยความที่ทีมงานเราก็ต้องอยากรู้ว่าข้างในมีอะไรบ้าง

ไหนโหงพลายมาอยู่กับเราตรงนี้แล้ว

เอาตั้งแต่ที่ว่าปู่ผมเอาเข้ามาไว้ในบ้านก่อนเลยละกัน

ก็คือว่าในตอนนั้น
ก็คือที่บ้านจะมีลูกหลานกันประมาณสี่คน

ทีนี้ด้วยความที่เราเป็นเด็กนะครับ
เราก็จะแบบกลางคืนบางทีหิว
ก็จะลงมาเจียวไข่กินอะไรกินเนี่ยครับ

คืนนั้นเนี่ยก็คือตัวผมกับน้องชายเนี่ย

ก็เราก็เดินออกจากห้องมาเพื่อที่จะ

เราเห็นก่อนว่ามีคนนะครับ
นั่งอยู่ที่โต๊ะทานอาหาร

เราก็มองเราก็นึกว่าเป็นอาเรา

ซึ่งโดยปกตินิสัยของคุณอาเนี่ย

เอ๊ะทำไมวันนี้อาเราไม่ไม่บ่นครับ
บ่นก็ปรากฏว่าเราก็เลยเดินลงไป
พอถึงขั้นที่ กระพักของบันไดเนี่ย

เป็นผู้ชายแปลกหน้าตัดผมรองทรง
นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารนะครับ

ซึ่งตรงนั้นจะมีเศษอาหาร

ขโมยเข้าบ้านหรือเปล่าอะไรเข้าบ้านหรือเปล่านะครับ
ก็เลยโผล่กระโดดออกไปเลยเพื่อจะไปดู

คือเราเจอเป็นผู้ชายที่มีแต่เลือดทั้งตัวเลยอะ
แล้วก็มีลักษณะของของลำไส้ที่ห้อยระโยงระยาง
เขานั่งแล้วเขาก็เหมือนกับหยิบกินแล้วเขาก็หันขึ้นมามองหน้าเราแล้วยิ้มให้เรา
เราก็วิ่งขึ้นข้างบนบ้านเลย
ตอนนั้นรู้เรื่องหรือยังว่านั่นคือโหงพลายที่

ยังไม่รู้ตอนนั้นก็สักประมาณสิบสองเองเราก็ไม่รู้นะครับ
อันนี้คือจะเป็นเรื่องของของคุณหนุ่ม นะครับ หรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาในบริเวณบ้าน
อย่างบางทีปู่เขาไม่อยู่นะครับแล้วเขามาหาเขาก็จะถอยรถเข้าบ้าน

แต่ทางลูกศิษย์ที่มาเขาจะบอกว่า มีผู้ชาย ตัดผมรองทรงนะ
แต่งตัวแบบนี้แบบนี้นะมายืนแล้วโบกรถให้
โบกรถว่าถอยถอยอะไรอย่างนี้

ก็คือเขาเลี้ยงไว้ในลักษณะที่ว่าอยู่เฝ้าบ้านเฝ้าช่องอะไรอย่างนี้
หรือว่าบางทีลูกศิษย์มาที่บ้านแล้วก็เหมือนกับว่ามีปัญหากับแฟน
แล้ว มาปรึกษากับปู่ผม
แล้วเหมือนกับแฟนเขาจะทุบจะตีอะไรอย่างนี้

อยากจะฟันอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็หลังจากที่ออกจากที่บ้านปู่ผมไปเนี่ย

แล้วก็ทำร้าย ใช่ ตามไปทำร้าย
เขาบอกว่าพอขี่มอไซค์ตามไปเนี่ย

เห็นผู้ชายนั่งซ้อนท้าย
มอเตอร์ไซค์ของเมียเขา แล้วก็หันมาแต่หันมาแต่หัวบิดมา
หัวหันไปข้างหลัง เออ ครับ ใช่ แล้วก็ยิ้มให้
เขาก็เบรกล้อ ตายเลยอะ อ่านะครับหรือว่าตัวอันนี้เป็นของของของคุณหนุ่มนะครับ อืม อืม ครับครับ
แต่อย่างของคุณฮีมเนี่ย เวลาโบกรถก็จะมีถือหัว
หรือว่าคนเข้ามาในบ้านมาหยิบข้าวหยิบของโดยที่ไม่บอกเขา
ไม่บอกไม่กล่าวเขาเนี่ยเขาจะออกมายืนถือหัวบ้าง
เอาหัวตั้งบนโต๊ะบ้างอาผมเนี่ยเจอโต๊ะอาหารเลย
เอาหัวตั้งบนโต๊ะอาหารเลย กลางคืนลงมากินข้าวอย่างเงี้ย
บนโต๊ะอาหารเลยจนต้องไปบอกปู่แล้วปู่ก็เหมือนกับลักษณะว่า
ไปดุเขาคุมเขา ในบ้านก็จะไม่ค่อยมีคนเจอ

เหมือนบ้านผีสิงเลยอะ คือใครมาก็เจอ
เจอแบบไอ้ไอ้ถอดหัวถือหัวนี่ผม คือแถวบ้านผมต้องบอกว่า
บ้านผมข้างหลังจะเป็นนาเนอะคนชอบมาหาปลาชอบอะไรอย่างนี้
ก็ชอบมาหยิบนู่นจับนี่ขโมยนั่นขโมยนี่อย่างเงี้ยก็จะ ครับ
เจอสองคนนี้เป็นประจำ นี่คืออันดับต้นๆที่มีการพบเจอมากที่สุดเลยป่ะ
ใช่นะครับแต่พอมาอยู่ที่บ้านผมเอง
หลังจากที่รับจากปู่มานะครับจริงผมรับมาตั้งแต่ก่อนปู่จะเสีย
เพราะว่าพอปู่อายุมากขึ้นก็ไม่ได้มีการคุม
อะไรเขาเขาก็จะเริ่มกวนคนในบ้าน

ก็จะมีลักษณะของอย่างที่ บอกไว้ว่า

วิ่งไล่ลากไส้ถือหัว
อะไรอย่างนี้ของจะเป็นจะเป็นอุปนิสัยของเขา
หรือว่าถ้าอยู่ในบ้านบางทีผมเอง
เรานั่งนั่งสวดมนต์ตอนกลางคืน

เราจะรู้สึกเลยว่ามีคนมายืนข้าง
ถ้าเราออกจากสมาธิลืมตามาเนี่ย

เป็นผู้ชายที่ถือหัวและยื่นมาให้เราดู

ยกของเล่นนู่นหยิบนี่หยิบนั่น

เวลาเล่นแล้วก็จะมีแบบเพื่อนฝูงมาเล่นกันเนี้ย

อย่าเสียงดังรำคาญอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบดังกันอยู่อย่างนี้ประจำ

แล้วก็เห็นเป็นผู้ชายเนี่ย

แล้วก็มาเล่นกันห้าทุ่มเที่ยงคืนอย่างนี้

เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรก็คนนั่งนับไพ่

พอเดินพ้นวงไพ่ปุ๊บหัวตกกลิ้งลงมาเลย

ลุกขึ้นบันไดพอมองไปเป็นลำไส้อย่างนี้
ก็จะมี ทุกวันนี้

คุมเอาคุมถ้าไม่คุมก็ยังออก

ยังมีพี่บางท่านมีพี่บางท่าน

วิ่งขึ้นบันไดให้เห็นเลย วิ่งขึ้นคุณ
ไปเลย ก็ยังยังมีอยู่อยู่ในทุกๆวันนี้นะ
แต่อย่างน้อยก็ยังดีที่คุมอยู่นะ คุมไว้คุมไว้ก็จะคุมด้วยครูบาอาจารย์ด้วยปู่ปู่ฤาษีที่เรานับถือ
ก็จะขอ ไม่บังคับคุมไว้คือไม่ให้ออกมาเกะเกเกเรคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุมไม่ได้บังคับ
จะเป็นลักษณะนั้นมากกว่านะครับตัวเขา
หรือว่ามี บางทีเราคิดถึงใครสักคนหนึ่ง อืม
คิดถึงใครสักคนเหมือนเหมือนรุ่นพี่เราที่แบบ
นับถือกันนานๆแล้วไม่ได้เจอหน้ากันอย่างเงี้ย
เขาก็อยู่อีกที่หนึ่ง
อย่างผมอยู่มีนบุรีเนี่ยเขาอยู่ร่มเกล้าอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไกลกันมาก
เราก็ได้แต่บ่นบางทีนั่งสมาธิสวดมนต์เสร็จแล้วก็บ่น

เที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างนี้พี่ขี่มอไซค์มาหา
เขาบอกว่าขี่มาถึงปุ๊บโวยวายมาก่อนเลย
โอ้โหไม่มาหาแค่นี้ต้องให้คนไปตามเลยเหรอ อืม
ตามยังไงอะก็เนี่ยกำลังล้มตัวนอนนอน
คนนอนตะแคงนะครับแล้วก็เหมือนเอาเอามือเท้าอย่างนี้
มาถึงอะมานั่งอยู่ข้างเตียงแล้วมันดึงแขนลงแล้วบอกว่าทำไมไม่ไปหาอาจารย์ อืม
มาเรียก บ่อย ค่อนข้างบ่อย
คุณพัฒน์ครับเรามาถึงช่วงนี้
แน่นอนว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องของคุณสัยมนต์ดำ ครับ
ทุกวันนี้ยังมีเรื่องเล่าลักษณะแบบนี้อยู่
คุณพัฒน์อยากจะแนะนำอะไรไปถึงคุณผู้ชมที่บางคน
อยากจะเข้าสู่ทางรัฐ เฮ้ยฉันชอบคนนี้
ฉันอยากได้แบบเนี้ยแล้วฉันกำลังจะไปหาใครสักคนหนึ่งที่ทำสายดำ ครับ
ให้กับตัวเองเพื่อที่จะได้ของสิ่งนั้นมา
คือหนึ่งเลยเอาสิ่งแรกก่อนเลยนะครับที่ที่มีคนมาปรึกษาผมเกือบทุกวัน ครับ
คือต้องบอกว่าด้วยยุคโลกาภิวัตน์นะครับ โลกมันไว
มนุษย์เนี่ยตามไม่ทันโลก ก็จะต้องการหาที่พึ่งต่าง
ที่เช่นเราจะไปขายของแล้วกัน นะครับบางทีก็แบบเฮ้ยยอดขายไม่ดีนู่นนี่นั่นไปขอพร
หรือบางคนไปบน หรือบางคนมีหนักกว่านั้นอาจจะแบบว่าไปทำพิธีต่าง
หนึ่งสิ่งที่คุณควรจะคิดไว้ก่อนหรือว่าคุณต้องศึกษาให้ละเอียดก่อน
ว่าสิ่งที่คุณจะไปทำหรือจะไปเอามาใช้หรือลงไปในตัวคุณเนี่ย
มันคือวิชาอะไร มีข้อดีและข้อเสียอย่างไร
สองผู้ที่ลงให้คุณเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่า หรือว่าหลอกลวง ซึ่ง
ซึ่งผมจะบอกไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันว่ามีหลาย ๆ เคสนะครับที่มาหาผม
ครับ นะครับเพราะฉะนั้น ให้ศึกษาให้ละเอียดก่อนเลยว่าไอ้สิ่งที่คุณจะไปเอามา
หรือจะทำเนี่ย มันให้ผลอย่างไร หลายๆคนเช่นเอาสีผึ้งหรืออะไรมาใช้เป็นของผีของพาย
คือคืออย่างสมมุติเราไปหาอาจารย์คนหนึ่งเราก็จะต้องบอกว่า
อาจารย์ขอที่แรงที่สุดเลยนะ

ขอแรงแรงเลยแต่โดยที่ไม่คิดถึงผลลัพธ์ครับ
ปู่ผมจะสอนเสมอว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้
จะต้องแลกเปลี่ยนด้วยสิ่งที่เท่าเทียมเท่านั้น อืม
เพราะฉะนั้นเวลาการทำเรื่องพวกนี้ก็จะต้องมีการ
จะต้องมีการอะไรอะต้องแลกด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ต้องแลกด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นคนถือของ
ก็จะต้องมีข้อห้ามต่างที่คุณต้องปฏิบัติ
ถ้าคุณไม่ปฏิบัติก็คือผิดครูเข้าตัว
ครับ งั้นหนึ่งคุณต้องศึกษาให้ละเอียด
ระวังโดนหลอก นะครับ อืม
แล้วก็สามทางที่ดีถ้าเป็นมนต์ดำเลยเนี่ย
คำว่ามนต์ดำคือทำแล้วผู้อื่นเดือดร้อน

เพราะมันเข้าตัวขึ้นมาไม่คุ้ม

ก็ตั้งแต่สิบสองจนตอนนี้สามสิบเนี่ย

ผมเจอมาค่อนข้างเยอะ
ที่ไปหาของพวกนี้มาใช้แล้วเข้าตัว
มีอาการต่างๆเป็นบ้าวิปลาสหรือว่า
นอนจะตายแหล่ไม่ตายแหล่

เห็นเป็นคนมาจกไส้จกพุงกินเลยก็มี
จะร้องโวยวายให้ลูกหลานช่วย
หรือว่ากลางวันนอนไม่มีเรี่ยวมีแรง
แต่กลางคืนลุกขึ้นกินข้าวเป็นหม้ออย่างนี้
มันเข้าตัวจากที่เขาเคยไปเอาของมาใช้

มันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าดำเพราะฉะนั้น
ก็จะมีสิ่งแลกเปลี่ยน
ซึ่งไม่ควรจะไปยุ่ง

ส่วนมากจะมีหนีไม่พ้นสองอย่างคือ

อย่างนี้เป็นมนต์ดำ
แล้วให้ผลค่าตอบแทนสูงมาก
สำเร็จไว ได้จริง ครับ
แต่ค่าใช้จ่าย

ขวดแค่นี้ ห้าพัน อืม

จะต้องเป็นผู้ที่มีวิชาเท่านั้น
เพราะว่าพรายที่เราดีดใส่เขา
มันจะกินตัวของผู้ที่โดนดีด อืม

ก็อาจจะต้องอ่อนแรง

นอนเสียชีวิตไปอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วความร้ายของน้ำมันพายคือ

แล้วก็จะกินพลังชีวิตของผู้ที่ดีดไปอีก ครับ
นี่คือในเรื่องของน้ำมันพราย

ถ้าเราดูในหนังจะเป็นหุ่นประกบกัน อืม

แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอะไรต่าง

เท่ากับว่าผู้ที่ทำและผู้ที่โดนกระทำ

อันนี้ก็เป็นต้องเป็นเรื่องของกรรมนะฮะ

ผมไปเฝ้าแกที่โรงพยาบาล นะครับ
แกก็จะบอกว่าเห็นคนเนี่ย

หรือแกเหมือนกับคุยกับใครสักคน

ได้กินอะไรหรือยังเราก็นึกว่าคุยกับเรา

เหมือนกับที่ ผีที่แกเลี้ยง

หลายเรื่องหลายราวที่เราเคยได้ยินได้ฟังมานะครับ

มันมีบทเรียนมันมีคติเตือนใจ

อย่าไปยุ่งอย่าไปคล่องอย่าไปเกี่ยว

การที่เราจะให้ใครสักคนหนึ่งมารักมาชอบเรา

ต้องศรัทธาจากตัวเราเอง
ไม่ใช่ใช้ทางรัฐลักษณะแบบนี้

ผมกล้าพูดเต็มปากเลยว่ายังมี
เพราะว่าในแต่ละวันที่ผมใช้ชีวิตเนี่ย

ค่อนข้างเยอะมาก นะครับ
แล้วเราก็จะช่วยเขาเป็นทานไป ครับ

อย่างตัวผมเองผมก็ช่วยคนมาเรื่อย
โดยที่ผมไม่ได้เรียกร้องอะไรใคร
จะเรียกก็ค่าครูสิบสองบาท นะแต่ อืม

มีเราก็ใช้คุณพระซะดีกว่า

มันก็แก้ไม่ทันนะคุณผู้ชมอย่าไปยุ่งอย่าไปคล่อง
ไปเกี่ยวกับมันดีที่สุดแล้วแล้ววันนี้รายการสถานีผีดุของเรานะครับ
ขอบคุณแขกรับเชิญที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้ฮะ
คุณพัฒน์หมอผีขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับ ครับผมครับผม
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในรายการสถานีผีดุของเราแบบนี้
ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเรื่องราวต่าง
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการแบบนี้ครับ

เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญกันใหม่กับสถานีผีดุของเรา
และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเราลาทุกท่านไปก่อน

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าสี่ทุ่ม

ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดี

สวัสดีทุกคนครับ ขอบคุณคุณพัฒ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้ายังรับชมไม่จุใจสามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode แนะนำได้ทั้งหลอนแบบไทยๆและหลอนในต่างแดนคลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยครับ